ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ก่อนอื่นอวยพรภรรยาผ่านทีวีหน่อยสิ

วานนี้คือคุณไปเนี่ยก็ไปสาย
เขานัดคุณทุ่มหนึ่งคุณไปสามทุ่มกว่า
แล้วเอาผัวไปสองคนเลย
ผู้ชายสองคนเลยยืนประกบข้างเลยซ้ายขวา

ไปสักคนเดียวแล้วก็ไปชอบไปสาย

พัชราภาอยู่ไม่มีใครเด่นกว่านางอยู่แล้วอีนางพญานี่อยู่
เมื่อวานพอดีผมไปแล้วผมกลับก่อนเพราะว่ามายูเขาง่วง

จริงเพราะว่าแบบเอามายูไปไงฮะ

ถ้าสมมุติกัญชัยอยู่ก็จะเป็นผู้ชายคนเดียวของงาน

เรื่องของฉัน เรื่องอะไรของพี่เชิญ ชอบออกคุยออกนอก

ว่านักค้ายาสองคนนี่

ตอนนี้เกิดเรื่องถึงขั้น

ที่มีแฟนผู้หญิงสองคนเนี่ยมาเยี่ยมตอนตีสี่ห้าสิบ
เกือบตีห้าแล้วท่านดาบตำรวจเนี่ยไปไขกุญแจให้ออกมา

นั่งกินน้ำเพอร่าไปนะเธอ
จะได้แฮปปี้ พี่ จัดอะไรให้ภรรยา
ดูนะแต่ตำรวจคนที่มาปิดห้องอะ
คือไอ้คนเปิดเนี่ยคนหนึ่งคนปิดเนี่ยอีกคนนึงคนนี้เปิดคนที่ปิดเนี่ยคืองง
ใครมาเปิดไว้วะ ถูก เออก็เลยมาปิด ไม่แต่ผมกำลังงงหน่อยหรือเปล่าคือระยะเวลามัน
เดียวเองนะพี่คือดูตอนนี้นะเวลาข้าง
ประมาณอะไรอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวดูตำรวจคนสุดท้ายเขาเดินเข้ามาดิ

ดูดิดูซีนนะฮะละครเกาหลียังสู้ไม่ได้

อาจจะเล่าท่านผู้ชมที่ไม่ได้ตามข่าวนะฮะ
คือว่าผู้ต้องหาสองคนนี้ค้ายาบ้าแล้วก็ถูกคุมขังในสพโพนทองที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
พอตีตีห้าเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยแฟนก็มาขอเยี่ยมตำรวจก็เปิดให้ออกมาแล้วก็จุลุกจุลุกจุกจิกกัน
จากนั้นหายไปกันหมดเลยแล้วก็มีตำรวจอีกท่านหนึ่งมาปิดห้องห้องขังซึ่ง แบบงง
ซึ่งก็ไม่ได้ดูว่าข้างในมีใครหรือไม่มีใคร
ปรากฏว่านะคะท่านภูมิกับสพพลทองเนี่ยก็สั่งให้สั่งให้สอบสวน
แล้วก็หาพยานหลักฐานแล้วไปขออนุมัติหมายจับผู้หญิงสองคนนี้ชื่อว่า
นางสาวสวรรคและนางสาวไอรดาพลเยี่ยมนะฮะ

เพราะว่าให้การช่วยเหลือนายสุรชัยภูมิภาคหรือว่านายต้อมและนายสุรศักดิ์คันธมาศหรือนายอาร์ต
สองคนนี้ค้ายาบ้าก่อนหน้านี้เนี่ย
เอายาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้านมาขายแล้วถูกจับ

อันนี้คือครั้งที่สองในรอบแบบไม่กี่ไม่กี่เดือนโดนอีกนะฮะ
จากนั้นนะฮะเขาก็เล่าว่าดาบฉลาดเนี่ย
เขาบอกเขาขายประตูให้ผู้ต้องหาออกมาเพราะเห็นใจ
เห็นว่าเป็นแฟนกันก็ไม่ได้คิดจะช่วย

เขาหายไปแล้วก็ขอโทษท่านผู้บังคับบัญชาว่าทำให้เดือดร้อน
แต่ว่าท่านพลตำรวจตรีสมชายนุ่มโตผบผบกผู้บัญชาการของของของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยเนี่ย
สั่งให้สอบสวนเอาผิดวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
หมายถึงให้ใครออก ให้ดาบ ออกนะ เออ เออ เออให้ดาบออก จะให้ไขออกแล้ว คนที่ ไขอะอ่าคนแรก อะ ให้ดาบให้คนที่ไข คนที่ไขประตู อะ

ผู้กำกับไม่โดนสิ แต่ว่าสอบ สอบ สอบโดนสอบ ไม่โดนนะ ไม่รับรู้ โดนสอบสวนทั้งหมด
คุณดาบเนี่ยก็บอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้จงใจผมไม่ได้สั่งให้
ผมไม่ได้ช่วยเหลือเขาผมไม่ได้ตังค์ด้วยมีคนเขาบอกว่าเขาไอ้สองคนนี้ให้ตังค์เหรอ
ไม่โดให้สามล้านผมไม่ให้สามล้านยังไม่ขายเลยว่างั้น
ก็ไม่ควรไปเปิดอะไปเปิดได้ไงโถ
คือตามระเบียบแล้วมันไม่ใช่เวลาเยี่ยม
ตีสี่ตีห้ามันใกล้สว่างแต่ ตำรวจเขาก็พูดว่าจริงแล้ว
บางคนบอกเขารับสินบนหรือเปล่ายังไม่มีหลักฐาน

เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าตำรวจสิเว้ยพูดถึงทหารเหรอ

ตำรวจเขาบอกเขาไม่ได้รู้เงินทองอะไรสามสี่ล้านเขาก็ไม่เอา
แล้วคนที่ไปปิดน่ะไม่มีส่วนรู้เห็นแน่นอนเพราะปิดแบบงง
เห็นประตูเปิดอยู่ได้ยังไงก็เลยไปปิด
แหมอันนี้ออกแนวประชดคุณหมูคะ
ประชาชนอย่างเราไม่เข้าใจค่ะ

ตำรวจคนสุดท้ายที่เดินเข้ามาเนี่ยมันแทบเขาแทบจะสวนกันกับคนที่ออกไปเลยนะ
ไม่สวน เอาจริงเหรอจริงเหรอ ไม่สวน พี่ดูเวลา
เวลาเนี่ยพี่ไปดูแต่อันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตัดยาวมา
ตอนเปิดนี่คือนี่คือตอนเปิดนี่เปิดนี่ผู้หญิง
ห้าสิบสาม จริงจริง เฮ้ย จริงเหรอ

ก็ใช่ไงก็ถึงได้งงอยู่เนี่ยว่าอ้าวทำไม

ขอดูตอนสุดท้ายหน่อยเขาไม่ได้ตัดเข้ามาด้วย

ถ้ามีเดี๋ยวขอดู สองนาทีเองอะนะ แล้วกอดกันก็นาทีหนึ่งแล้วนะเธอเนาะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเอง ใช่
นาทียังไม่เดินไปถึงลงประตูเลยนะ
ผมไปลองไปดูเลยผมดูแล้วผมจับแล้วว่า
เนี่ยตีตีสี่ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมแต่พอเป็นตีสี่ห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่ตำรวจอีกคนนึง
แสดงว่าตำรวจคนที่ปิดก็ไม่ควรจะงง
ก็ผมก็ไม่รู้ไงผมไม่อยากไปพูดอะไรมากเดี๋ยวมันไม่ดีไง

ไม่แต่ผมก็งงในฐานะประชาชนก็งงอ้าวเขาไม่เห็นเลยเหรอ
คุณมดดำคุณอยู่ในสตูเนี่ยคุณเดินออกสตูไปผมเดินเข้ามาอ้าวผมจะไม่เห็นคุณเหรอ
แล้วตีสี่คนก็ต้องไม่เยอะนะ
พี่หนุ่ม อ๋อมีวิชาใช่ไหม
ไม่ตีสี่นั่นขุนแผน มีคาถาบัง
ลองไปดูสิไม่รู้นะใครมีคลิปอยู่ที่บ้านนะฮะ

มดดำคืนนี้ไปเปล่าใคร ขอดูอีกทีเลยว่าใครถาม ไปไหนอะ ไปไหน ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ ไปกับแอนนาริสไหม ไปกับแอนนาริสไหมแอนนาริสนะฮะโดนข้อหาอีกแล้วนะฮะ เมาแล้วขับ รู้สึกมันซีซีนะเหมือน แอนนาริสไงเธอ เธอนางไปบวชชีพราหมณ์มาแล้วไม่ใช่เหรอ

ดื่มเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดมก.

หลังตรวจพบแอลกอฮอลสูงถึง

เตรียมนำส่งตรวจหาสารเสพติด

รับแจ้งนะว่ามีเหตุหญิงเนี่ย
เมาสุราอารวาสทำลายทรัพย์สินภายในผับแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขับรถนะฮะของผู้อื่นเนี่ย

ขับรถชนรถผู้อื่นด้วยนะครับ
เหตุเกิดเนี่ยภายในผับแห่งหนึ่งย่านถนน
วัฒนธรรมทราบ
ชื่อผู้ก่อเหตุภายหลังคือ
อายุ สามสิบ ปีนะฮะดาราสาวชื่อดังก่อนถูกเจ้าที่ควบคุมสติอารมณ์ส่งสติอารมณ์ที่สนห้วยขวาง
แต่พูดไม่รู้เรื่องเลยโวยวายโวยวาย
นะความคืบหน้านะครับที่สนห้วยขวางนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าในเบื้องต้นเนี่ย
ยังไม่สามารถทำการสอบปากคำได้
ทั้งนี้นี่ตอนเก้าโมงครึ่งนะ
ทั้งนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
พบว่ามีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มกหรือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิกรัมนี่แหละ
เขาเรียกว่าเป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบภายในรถยนต์ไม่พบสารเสพติดใดนะครับ
แต่ก็ต้องนำตัวนางสาวแอนนาเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจและจากการนะฮะสอบถามทราบเพียงว่านางสาวแอนนามีปัญหาส่วนตัวทั้งนี้นะฮะจากการตรวจสอบ
วัตินะครับเพราะว่าเคยก่อเหตุขับรถชนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใน
ที่สนประเวทแล้วศาลเนี่ยได้มีการตัดสินจำคุกหนึ่งปี นะครับแล้ว

บาท โดยพักใบอนุญาตขับขี่ หก เดือนรอลง

ร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมในคดีนี้อย่างแน่นอน ส่วนแอนนา แอนนาบอกนะครับบอกว่าเปิดเผยทั้งน้ำ อ๋อนี่ไงนางขับรถไปชนเขา ชนหน้า

นางไปบวชชีพามมาแล้วไม่ใช่เหรอเธอ

มากคนก็จะเห็นแถวนี่แหละแถวรัชดาแถวอะไร

หนึ่งหรือสามหนึ่ง แล้วมันสามเจ็ด เมื่อกี้ห้าสิบเอ็ด แล้วตอนตอนที่คนเดินออกไปอะตอนที่

คนเราใส่เสื้อซ้ำได้นะขอร้องเถอะ

โถเธอประหยัดหยุดซื้อรองเท้าก่อนแม่

เธอเป็นคนเก่งเธอนี่เรื่องชาวบ้านเธอเก่งจริงเลยเนาะ

ผมอยากจะให้หมอนี่ผ่าสมองคุณแล้วแหวก
รู้ว่าสมองคุณมีอะไรอยู่บ้าง

บอกมายูนอนดึกไม่ใช่เหรอ นอนดึก ใช่

รอก่อนรอหนูก่อนขอร้องขอร้องรอหนูก่อน

ไม่หรอกเปิดไปทีโอ้โหร้องเพลง
ก็หลังจากนั้นไปต่อกับแอนนาลิส ไปไหนแอนนาลิสอีบ้า แอนนาลิส โรคจิตแอนนาลิสว่ะ คืนเดียวกัน คืนเดียวกัน เออ ต้องรอต่อเพราะตอนนี้ก็ต้อง แต่
ถ้าดื่มจะไม่ขับรถใช่ไหมต้องรับผิดชอบตัวเอง เป็นคนมีเงินเหรอเธอ?
นางขับแต่รถแพงนะ ก็เหมือนก็น่าจะ นางมีเงินอะเนาะ ไม่รู้
ที่แล้วปีห้าแปดนางขับเบนซ์นะเธอปีปีหกสิบนางก็ สี่สิเธอ คดีติดกันเลยอะอันเก่า อันเก่านี่ถูกปรับถูกจำแล้วรอลงอาญา ดมยามองทำไมเป็นอะไร แต่นางฝากเตือนดารานางฝากเตือนวัยรุ่นทุกคนนะเธอขอให้ย้ำอีกทีที่นางฝากเตือนวัยรุ่นทุกคนนิดนึง บอกว่า

ใครนะฮะหรือจะทำอะไรขอเตือนรุ่นน้องนะ
ไตรตรองเพราะคนสมัยนี้ไว้ใจกันไม่ค่อยได้นะฮะบอกให้จำ

ไม่ได้เสพยาแต่อย่างใด เขาไปตรวจเขาไปตรวจแล้วไม่มีสารเสพติด นางหวังดี แต่นางก็ยอมรับนะว่านางเมาแล้วนางเป็นอย่างนี้ นางก็รั่วนะ นางก็เมา ตอนนี้ตำรวจเขาเอาจริงเรื่อง

เขาไม่มาดูเลยเป็นใครหน้าไหนเขาไม่ ก็ใช่ไง ดาราตัวดีเขาถือว่า คุกนะพี่
ต้องเป็นตัวอย่าง ขนาดเรานั่งรถตู้อยู่ทุกวันนี้เขายังตรวจกับคนขับรถคน
ทุกคนเลยคนนั่งข้างเขายังตรวจเลยนะ
ถ้าตัวเองโดนก็สมควรถ้าจะโดนนะแต่เราก็ไม่กล้านะกลัว
นี่ขอเตือนคุณหน่อยสัก นิดนึงจะเตือนอะไรผมอีก
คนรักเลขคุณชอบไหมรักเลข
ฮะ หวยชุดเคยซื้อไหม?

ลอตเตอรี่เป็นเล่มอ้าว ซื้อสิ
วันนี้เพราะ พูดตกใจไม่ค่อยชินไง เดี๋ยวพูดแล้วคำว่าหวยผมไม่รู้จัก
คุณบอกลอตเตอรี่สามพันจ่ายยังเนี่ย
ฉันจ่ายแล้วฉันถ่ายรูปไว้ด้วยสามพันฉันจ่ายแล้ว
อีบ้า นี่ดูเขาอุตส่าห์ตอบมากรุณาอ่านไลน์
หาคนสุดท้าย เอาถอยถอยถอยถอยกลับขอถอย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่สี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีจุดสี่ห้าวินาที
แล้วตอนตอนไข ตอนเปิดล่ะ
ตอนเปิดก็คือห้าหนึ่งไงคะ
นาทีเดียว นาทีกว่า
ใช่ไหมแล้วคนอีกคนมาปิดใช่ไหม
ผมถึงได้งงไงว่าทำไมมันขนาดนั้น งง สงสัยแล้วกัน สง อย่างงฉันรู้ว่าเธอไม่ได้งง อย่ามา โอเค
โอ้เป็นหนูน้อยจังใหม่ขึ้นมาอีก วันนี้พ่อค้าแม่ค้าหวยฮะออกโรงเตือนว่าต้องใส่
เวลาคุณซื้อหวยมาเนี่ยกะรุนาดูทุกใบ
ลอตเตอรี่ครับ คุณอย่า ใช้คำว่าหวยสิมันไม่ดี อ๋อลอตเตอรี่สลากกิน แบ่งแล้ว
เธอก็หยุดเล่น เดี๋ยวกสทชเขาจะว่า

คือต่อไปนี้คุณซื้อลอตเตอรี่หรือหวยเนี่ย
หลังจากที่มีพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ซื่อสัตว์ในอาชีพนะฮะ
แอบนำสลากเก่ามันไม่ใช่ของปลอมด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้อยากจะเตือนคอหวย
หรือผู้ที่ ซื้อ หวย ชุดทั้ง หลายเนี่ยอ๋อ ที่ ออกไป แล้วเงี้ยเหรอ?
ใส่ใจสักนิดนึงดูลอตเตอรี่ให้ครบทุกใบ
โดยเฉพาะหวยชุดห้าคู่เนี่ยนะฮะหรือสิบใบเนี่ยหรือมากกว่านั้น
เนื่องจากผู้ค้าสลากบางรายเนี่ยทุกวันนี้ไม่ได้ซื่อสัตว์ต่อลูกค้าสักเท่าไหร่หรอก
โดยการนำสลากที่เป็นเลขเดียวกัน แต่เป็นของงวดที่แล้ว
มาสอดไส้อายีโนโมโตเธอเข้าใจใช่ไหมอายีโนโมโตหน่อย
อยากให้ลูกค้ากรุณาเช็คสลากให้มั่นใจก่อนจะจ่ายเงิน
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีเรื่องสลากปลอมนะฮะต้องยอมรับว่าไม่ใช่จะไม่มีเลย
สลากปลอมระบาดในหลายพื้นที่ก็เกิดขึ้น
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงประกาศอย่างเป็นทางการว่า
วิธีการตรวจนะสอบสลากของจริงแล้วก็ของปลอมเนี่ย
รวมทั้งการแก้เลขก็เกิดขึ้นนะพี่ทุกวันนี้ อืม
การแก้เลขบน ตัว สลากก็ เกิดขึ้น เชื่อ ใครดีวะเนี่ย
เวลาคุณซื้อหวยมาเนี่ยกรุณายกส่องกับแสงสว่าง
ยกส่องกับแสงสว่างหรือแสงไฟสีขาว

ลักษณะสีขาวสีเทาเป็นทูโทนนะฮะ
กระจายไปทั่วของใบสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย
เมื่อนำกระดาษไปส่องกับแสงไฟสีม่วง
แล้วก็เป็นเส้นที่พาดผ่านตัวเลขเรืองแสง
หึกที่ใช้พิมพ์ตัวเลขสีส้มเพื่อป้องกันการปลอมแปลง

เมื่อมองด้วยตาเปล่าสีส้มเนี่ยจะสว่างชัดเจน
ตรงนี้ตรงจุดเด่นคือตัวเลขทั้งหมด
จะต้องเป็นสีส้มแล้วก็สว่างชัดเจน
แล้วก็ที่สำคัญหมึกที่ใช้พิมพ์ตัวเลขบนสลากเนี่ย
เมื่อโดนน้ำคุณจะต้องเอาไปโดนน้ำซะหน่อยนะ
มันจะไม่ละลาย มันจะไม่ละลายมันจะไม่ลอกเขาว่าอย่างนั้น ไม่ลอก

แล้วเอาไปขึ้นรางวัลเนี่ยนะฮะเป็นสลากปลอมเขาไม่ให้เงินคุณนะ

ก็แงะเดี๋ยวก่อนแล้วเราต้องตามไปจับไอ้คนขายแทน ใช่

ถ้าถึงเวลาปุ๊บมันจะ มันจะต้อง เช็คมันจะต้องเช็คตั้งแต่ แรก มีมีมีเขาโดนจับไปแล้ว มีแล้ว

ถ้าไม่มีตัวจริงตัวปลอมรู้เราก็ไม่รู้หรอก

คนหื่นกามระวังหญิงใจเด็ด

คือชาวสวนกล้วยน้ำว้าจังหวัดแพร่นะฮะ
ก็โล่ร้องอดีตรัฐมนตรีช่วยหาตลาดให้หน่อย

เขาปลูกกันแล้วบอกว่าเฮ้ยปลูกเถอะปลูกกล้วยเถอะจะได้ในราคาแปดถึงสิบบาทต่อกิโล นี่มันเป็นกล้วยน้ำว้าพี่แต่ กล้วยหอมไม่ใช่เหรอ
เมื่อผลผลิตออกมาปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นปลูกได้เป็นหมื่นตันเลยนะฮะ
ใช่กิโลเป็นหมื่นตันเลยล่ะ ทุกวันนี้กล้วยที่ชาวบ้านได้คือกิโล
แค่สองถึงสามบาทคำตอบที่ให้กับชาวบ้านคือ

คุณหยุดตอนนี้ประเทศจีนเขากำลังหาอะไรรู้ไหม
กล้วยแปรรูปที่เป็นกล้วยทอด
เพิ่งไปคุยกับนายกสมาคมพี่เขาทำไง
ให้แปรรูปที่เอาไปค่อยไข่มันจะสุกเร็วแป๊บเดียวก็หมด
แต่วันนี้ถ้าสมมุติคุณมีกล้วยทอดหรือกล้วยแสงอาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้
ทั้งหมด ประเทศจีน มี กล้วย กล้วย ฉาบ กล้วยแสงอาทิตย์มีด้วยวะ อ๋อกล้วยฉาบกล้วย ตาก
แต่อย่าใช้น้ำมันหรืออะไรแล้วแต่คุณจะใช้อะไร
เขาใช้พลังแต่แสงอาทิตย์ทุกวันนี้มีคนทำแบบว่าโซล่าเออบานาน่า
เมื่อวานนี้นะครับกำนันตำบลแม่ปานอำเภอรองจังหวัดแพร่
นำเกษตรกรในตำบลร่วมกว่าร้อยลายเลย
ไปพบนายวรวัตรเอื้ออภิญกุลนะครับ
อดีตสสแพร่อดีตก็คืออดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงนั่นแหละ
ในรัฐบาลที่ผ่านมาที่บ้านพักนะครับ
พี่หนูเนี่ยแหละรัฐมนตรีหนูเนี่ยเพื่อขอให้ช่วยหาตลาด
จำหน่ายกล้วยน้ำว้าที่ชาวบ้านพี่แมวไม่ใช่ชื่อหนู

ที่ชาวบ้านเนี่ยขายไม่ได้เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยไม่ยอมมาซื้อ
พร้อมกับพาลงพื้นที่สวนกล้วยน้ำว้า
คุณมณัฐกล่าวว่าเดิมทีมีพ่อค้าคนกลางจากต่างจังหวัดเข้ามาแนะนำชาวบ้านเลย
ว่าให้ชาวบ้านปลูกกล้วยน้ำว้า
เห็นว่าตรงนี้พื้นพื้นที่เนี่ยดีเพราะอะไร

เมื่อผลิตผลผลิตออกมาใหม่ๆเนี่ยพ่อค้าเขาเข้ามาซื้อจริงๆ เขาเข้ามาซื้อจริง
คุณอะไรติดคอเหรอฮะ อ๋อคุณ ไอ
ไอ คุณดูอ่อนแอเนอะ
คุณตายไหมคะคุณตายไม่ตายนะ
คุณฟังเรื่องกล้วยนิดนึงถ้าสมมุติคุณไอก็จะเอากล้วยยัดปากคุณ

แล้วเมื่อชาวบ้านเห็นว่าแรกพอมีกำไร
จากปากต่อปากปากต่อปากก็ขยายพื้นที่ออกไป
ขณะที่พื้นที่ปลูกกล้วยน้ำว้าเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่แล้วนะฮะ
ต้นเดือนมีผลผลิตออกมามากมาย
พ่อค้าที่เคยรับปากว่าจะซื้อทางตลาดงดรับซื้อ
หากจะขายบีบเขาเหลือกิโลละแค่ สองถึงสาม บาท
บางรายเนี่ยเขาจำใจที่จะต้องขายเพราะว่าลงทุนไปแล้ว

เพราะเอาพื้นที่ทั้งหมดมาปลูกกล้วยไปหมดแล้ว
ทางด้านนายวรวัตรได้ประสานยังแหล่งต่าง
ทั้งสวนนงนุษย์ปางช้างแต่ราคายังไม่ได้กำหนด
ที่ว่าจะซื้อกล้วยจากชาวบ้านก่อนในราคาสี่บาท
แต่หากชาวบ้านนำไปขายได้เกินกว่าสี่บาท

ตอนนี้รวบรวมได้แล้ว เจ็ดพัน กิโลกรัม

กิโลกรัมแต่ยังมีตกค้างอยู่เนี่ย

ชาวภาระตะแห่ชื่นชมนะฮะหญิงอินเดียใจเด็ด
ตัดเจ้าโรคกูรูหื่นกามขาดกระจุยเลย

คุณเอายาหมองป้ายตาเล่นสิมันจะได้หายเขาบอก

แองจี้เธอใส่ปีกทำไมอะ
เดี๋ยวคุณไม่ได้อ่านสคงสคริปต์นะคุณอะไรของคุณเนี่ย

สำนักข่าวฮินดูสถานไทม์นะครับของประเทศอินเดียมีการรายงานนะครับว่า
ชาวประตะแห่สันเสริญนะฮะหญิงสาวใจกล้ารายหนึ่ง
ที่จัดการใช้มีดเนี่ยเจือนพวงสวรรค์ของนักปราศาสนาหื่นกาม
ที่หมายพยายามจะเข้ามาข่มขืนเธอนะคุณผู้ชมครับ
โดยเจ้าหน้าที่นะฮะของทางอินเดียได้มีการเปิดเผยนะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับ
มีชื่อว่าฮาริสวามี
วัยห้าสิบสี่ปีได้พยายามนะฮะใช้กำลังลวนลามหญิงสาววัยยี่สิบสามปีนะครับ
ซึ่งเป็นนักศึกษากฎหมายผู้นี้มาเกือบห้าปี
ก่อนที่จะถูกหญิงใจเด็ดผู้นี้เนี่ยนะฮะ
ใช้วิธีซุกซ่อนมีดไว้ใต้หมอน
เมื่อได้จังหวะนะครับที่จอมหื่นพยายามเข้ามารวนลามเธอเนี่ย
เธอจึงได้ตัดสินใจนะชักมีดที่ซุกไว้เนี่ยตัดองคชาติ

ของผู้ที่กระหายหยามน้ำใจลูกผู้หญิงจนขาดกระจุย
ผู้มีประสบการณ์ตรงว่ายังไงคะ
นี่ไงแต่ยังไม่จบนะฮะ
อย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะจากที่ข่าวเนี่ยดังมากนะครับ
แล้วก็เผยแพร่ไปทั่วประเทศเลยแล้วก็รวมถึงนอกประเทศด้วย
นักปราชญ์ลายนี้เนี่ยนะครับบอกเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวงสวรรค์ที่หายไปเนี่ย

เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักปราศาสนาก็
เลยอยากจะเหมือนเอาออกไปเพื่อความบริ
คือไม่ได้ผู้หญิงตัดตัวเองตัดเองต้องการเพิ่มความบริสุทธิ์ให้กับตัวเอง

วามิเนี่ย อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะที่แน่ๆเนี่ยนะครับ
ทางฮาริสวามิเนี่ยเขาก็บอกว่า

นะฮะขณะที่นายนะฮะ

เป็นมุกมนตรีแห่งรัฐเกระนะครับ

ได้ออกมาสรรเสริญความอาจหาญแล้วก็กล้าหาญของหญิงสาวผู้นี้
ที่เรียกว่าตัดสินใจปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง
ถูกต้อง ลวนลาม มาห้าปีตัดเลย
อยากให้ตัดของมดดำนะ โอ้หนุ่ม
มดดำจะได้ไม่ต้องไปพึ่งหมอ โอ้ตายแล้วฉัน

กัญชัยประสบการณ์ตรงเธอก็มีอยู่นี่อ่านข่าว
อยู่บ้านเห็นใส่วุ้งใส่วิกนั่ง

ไม่พี่เหมียวหลุด
ไม่หลุดไม่หลุด เอาอย่างนี้ดีกว่า

เชิญสิ คืออย่างนี้นะครับคือ
คือนักปราศคนนี้เนี่ยผมว่าหน้าทางจะเป็นคนชอบแบบไปดูโชว์ดูอะไรอย่างนี้

เขาเรียกว่ามีจิตใจที่หมักหมกมุ่นไปทางเรื่องของกามอารมณ์
เราก็มีนางโชว์ ถูกต้อง
ยังโชว์นี่อะไรฮะ แองจี้
นี่อะไรครับ เป็นนางฟ้าค่ะ

เดี๋ยวคุณคุณทำอย่างนี้ที่บ้านคุณรู้หรือยัง

พี่ก็สวยอยู่แล้วอยากสวยและมั่นใจมากขึ้น

เพราะเขาบอกว่าเป็นการส่งเข้ากับข่าวต่อไปค่ะ

คือซิมแพนกวินค่ะ

เรียกได้ว่านะฮะนี่นะฮะเป็นการปฏิวัติวงการมือถือแบบเติมเงินนะครับ
นี่นะฮะออกซิมมาใหม่นี่เลยนะ

มากับโปรเสริมพร้อมใช้โทรฟรีแล้วก็ต่อเน็ตอัตโนมัติด้วยนะครับ
ได้ตามระยะเวลาในโปรเลยนะครับ
และมีการใช้คอนเซ็ปต์แบบรายเดือนนะฮะ

ภายใต้แนวคิดนางฟ้าติดปีกความประหยัด

นี่แหละนี่ซิมอยู่ในซองอย่างนี้เลยนะคะ
ซิมนี้มาพร้อมกับแพ็คเกจรูปแบบใหม่นี่เรามี สอง แบบ
นั่นก็คือแบบเจ็ดวันก็แบบสามสิบวัน
เขาบอกว่าแพ็กเกจรูปแบบใหม่คุ้มค่าสุดเลย

เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น

และเล่นเน็ตได้แบบไม่อั้น

ซิมนี้จัดได้ว่าคุ้มค่าให้เน้น

ซิมนี้ใช้ได้ทุกพื้นที่ทั่วไทย

กวินติดโปรคัดสรรนางแบบสุดฮอต

นางแบบสุดฮอตเก้าคน ใคร

เดินแบบกลางน้ำแข็งคั่วโลกใต้
ในแบบเซ็กซี่แล้วก็น่ารัก

นี่นางแบบนี่แหละครับนี่นางแบบพวกนี้มี
หรือจะสู้นี่แองเจิ้ลของเรานอนอยู่นี่
นั่งอยู่นี่ตัวอย่างนะคะนางแบบเก้าคนสุดฮอต

ต้องลงทุนนะคะนี่นะคะ หล่อนนี่แน่

เก้าหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งคนในเก้านางแบบสุดฮอต

จำลองนางจำลอง เพราะตอนแรกเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเฟ้นหาอยู่
อาจจะไม่เข้าใจว่าสวยแบบไหน

นางฟ้าติดปีกความประหยัดนะฮะต้องนี่นะครับ

แอนจี้สู้ได้ค่ะแอนจี้ สู้ได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ เอามา

เมืองคานเนอะช่วงหน้า

มีไหมคะคุณไปไหมคะ น็อตวิสลุส
ของดิฉันมีข่าวภรรยาพิธีกรชื่อดัง

เฟื่อง ทำไม มีอะไรกัน
เอานะไม่ใช่เรื่องของคุณเรื่องของเมย์เขา
ก็พูดไปเยอะแล้ว

คุณแม่ลูกแฝดสุดสตรองชมพู่อรยาเอฮาเก็ตเนี่ย
สวยงามอลังการส่งท้ายกับคลิปนะฮะ
อย่างที่บอกกันว่า สวยฟินาเล่ สวยทุกชุด

อุ้มท้องเนี่ยอวด อวดโฉมในชุดเดรสเกาะอกสีครีมทรงทรงสอบเป็นไง โอ้โหอันนี้เด็ด

ช่วงอกกับผ้าปักรายาวสีแดงกับแบรนด์สัญชาติอาริเซียมาบิลี่นะฮะ
ต่างหูแล้วก็สร้อยเพชรประดับด้วยมรกฏจากชอผาดนะครับ
สุดท้ายนี้คุณน็อตวิสรุธก็คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างภรรยาตลอด

แต่ไปคานคราวนี้คุณพ่อสะดวกอัปเดตแบบว่า
ล่าสุดคุณน็อตก็ถ่ายคลิปบอกให้ชมพู่กล่าวอะไร
สักอย่างเจ้าตัวก็เลยจับไปที่สร้อยมรกฏ
ที่คอแล้วบอกว่าพี่
ซื้อนี้ให้ชมหน่อยสิ ของโชผ่าน

พี่ซื้อนี่ชมหน่อยสิ
พี่ซื้อให้ชมหน่อยสิ Mais bien sûr. เห็นหน้าคุณน็อต ก็น่าจะหลายน่าจะหลายล้าน หล่อนะ
น่าจะหลาย หลาย เป็น เป็นเป็น สิบเนาะแองจี้เนาะเออเขาออกกำลัง กัน ผัวเมียเธอ
น่าจะหลายสิบอยู่น่าจะ ต้องเยอะต้องสองหลัก
คุณแม่นี่ก็อยากได้คุณพ่อก็เลยได้แต่คิด

อย่าขัดใจแม่ก็เงียบไปเราก็ช็อก

ของคุณน็อต คุณน็อตกำลังไลฟ์สดอยู่ไงกำลังแบบเออแบบไอจีสตอ รี่อะ ชมพู่ เธอเด็ดมาก
ซื้อนี่ให้หน่อยสิแต่สรุปแล้วทำไมวันปีนี้

ไปกันเยอะเลย ในไอจีวูดดี้ใช่ไหม อ๋อวูดดี้เนี่ยล่าสุดเห็นไปเดินพาแฟนไปเดิน
เก่งรายพรางล่ะ แต่ผมจำได้คุณม้าบอกชมพู่เป็นคนเดียวนะ เก่งราย เก่งลายพรางเขาเดินหนัง

โอ้ยมดดำแล้วข้างใคร ให้ฟังเสียง
ไม่ต้องฟังเปิดทำไมว่างจัดเดี๋ยวฉันก็มีของเธอเดี๋ยวก่อน
แล้วมันไม่เอาของเมียตัวเองออก อีบ้า
มีเมพิชชนาธิ์

มายูด้วยมายูเสียงไม่ดังเหรอคุณหนุ่ม
มายูไปอะ ร้องไห้กรี๊ดมากกรี๊ด
นี่คือชอบหรือไม่ชอบคนเยอะไป
คือไม่เวลาคนมาจับเขาจะขอถ่ายรูป
เป็นเด็กที่แบบว่าเขาเป็นคนที่ชอบโลกส่วนตัว

คนจู่โจม พี่คิดถึงพ่อเขา

ไม่ใช่เพราะแม่เขาพ่อกับแม่คุณยายเมย์เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง
เห็นไหมน่ารักนี่ อันนี้ยิ้มอยู่

มาอยู่ไหมวันไหนมาอีกเออเอามาดูเอามาดูเอาไว้อย่างนี้เลยนะ นะครับเวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่

ผมทำงานผมก็ต้องเสร็จปุ๊บก็ต้องเออ

เกรงใจคนอื่นเขาบ้างมีมารยาทในการทำงาน